การตายของฮารัมเบ้กอลิล่าสายพันธุ์หายาก
ได้สร้างความสะเทือนใจให้แก่กลุ่มคนรักสัตว
แล้วก็ชาวเน็ตทั่วโลกเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็นำไปสู่การตั้งคำถามว่า
เพราะเหตุใดสวนสัตว์จึงตัดสินใจใช้กระสุนจริง
ยิงฮารัมเบ้แทนที่จะเป็นกระสุนยาง
ฮารัมเบ้กำลังทำร้ายเด็กหรือว่าเล่นกับเด็ก
และที่สำคัญเสียงเรียกร้องให้พ่อแม่ของเด็ก
ต้องมีส่วนรับผิดชอบจากการปล่อยประละเลย
ฮารัมเบ้เป็นกอริล่าที่เกิดแล้วก็โตในสวนสัตว์นะครับ

ก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ผมเลี้ยงฮารัมเบตั้งแต่มันเกิด
มันอยู่กับแม่ในช่วงแรก ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน
นี่คือการเปิดใจครั้งแรกของเจอรี่สโตน
เจ้าหน้าที่ประจำสวนสัตว์แกลดดี้พอเตอร์ในรัฐเท็กซัส
ที่ยอมรับว่าหัวใจสลายกับการตายของเจ้าฮารัมเบ
อริล่าที่ถูกปลิดชีพเพื่อช่วยชีวิตเด็กชายอายุสี่ขวบ
แต่เขาก็ไม่ขอกล่าวโทษการตัดสินใจดังกล่าวแต่อย่างใด
ฮารัมเบเกิดในสวนสัตว์ที่รัฐเท็กซัส
แต่ถูกย้ายมาที่สวนสัตว์ซินซินเนติเพื่อเป็นพ่อพันธุ์
ที่จะช่วยเพิ่มจำนวนประชากรของกอริล่าสายพันธุ์ที่ราบต่ำตะวันตก
ซึ่งใกล้ศูนย์พันธุ์เต็มที
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้สร้างความโกรธเคืองให้แก่กลุ่มคนรักสัตว์เป็นอย่างมาก
โดยชาวเน็ตหลายคนแสดงความไม่พอใจ
ต่อการที่เจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้กระสุนจริงปลิดชีวิตของฮารัมเบ
แทนที่จะเลือกใช้ลูกดอกยาสลบ
เจ้าหน้าที่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เพราะกอลิล่าเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมหาศาล
ซึ่งหากยิงมันด้วยลูกดอกยาสลบแล้ว
มันอาจจะคลุ้มคลั่งเพราะคิดว่าตนกำลังตกอยู่ในอันตราย

อดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญจำนวนหนึ่งที่ออกมายืนยันว่า
ขณะนั้นฮารัมเบมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและเป็นอันตราย
แต่มีข้อสังเกตจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และชาวเน็ตหลายคนที่ได้ดูคลิปเหตุการณ์ว่า
แท้ที่จริงแล้วฮารัมเบอาจพยายามปกป้องเด็กอยู่ก็เป็นได้
เพราะมันไม่ได้ทำร้ายเด็กแต่อย่างใด
แต่กลับยืนเหนือเด็กชายราวกับจะปกป้องเขาจากฝูงชนที่ส่งเสียงกรีดร้อง
และควรเอาผิดกับพ่อแม่ของเด็กที่ไม่ดูแลลูกให้ดีมากกว่า
แต่ผู้เห็นเหตุการณ์หลายรายได้ยืนยันว่า
พ่อแม่ของเด็กชายได้ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
โดยก่อนเกิดเหตุเด็กชายได้บอกแม่ของเขาว่า
อยากลงไปว่ายน้ำในกรงกอลิลา
แต่แม่ของเด็กก็ได้ห้ามปรามเอาไว้
แต่เด็กก็แอบปีนป่ายขึ้นไปบนกรงของกอริล่าจนพลัดตกลงมา
ซึ่งสตรีผู้อยู่ในเหตุการณ์รายหนึ่งเผยว่า
เธอพยายามเข้าขัดขวางเด็กแล้วแต่ก็สายเกินไป

พ่อของเขาก็พยายามที่จะลงไปช่วยลูกแต่ถูกภรรยาห้ามเอาไว้

เธอได้ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา แต่อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้
พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่เร่งช่วยชีวิตลูกชายของเธอเอาไว้
โดยเธอระบุว่าลูกชายของเธอได้รับแผลถลอกและรอยฟกช้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
นายดีออนดิกเกอร์สันพ่อของเด็กชายที่ตกลงไปในกรงกอลิล่า
มีประวัติอาชญากรรมหลายคดี ไม่ว่าจะเป็นคดีลักทรัพย์ ลักพาตัว บุกรุก และค้ายาเสพติด
แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาได้กลับตัวมาทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีของลูก
และเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันขันแข็ง
สลิสายุตนัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน